ช่วงนี้มาเช็คคนดวงดีกันหน่อยนะคะอย่างที่รู้กันดีว่า
เมื่อวานนี้เป็นวันออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
มีคนในวงการบันเทิงของเราดวงเฮงอีกแล้ว
เจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิม
เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้อีกแล้วค่ะ
ถูกไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งใบ
ว่าแล้วต้องหลักร้อยใบอีกแล้วสำหรับเธอคนนี้นะคะ
ใช่ค่ะรับทรัพย์ไปอื้อซ่าเหมือนเดิมเลย
ทันทีที่ผลรางวัลออกครบเจ้าตัวก็ไลฟ์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวทันที
เอาลอตเตอรี่ที่มีอยู่เนี่ยออกมากางให้เห็นกันชัดไปเลย
ว่างวดนี้เธอถูกรางวัลไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งใบ
มีทั้งเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวรวมถึงเลขหน้าสามตัว
ซึ่งเธอเองบอกว่าเป็นผลพวงมาจากการทำบุญนะคะ
แล้วก็บุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่เธอนับถือ
ทำให้เธอเนี่ยมีเงินไปสร้างถ้ำให้พญานาคตามความเชื่อของเธอเองนั่นค่ะนั่นแหละค่ะ
วันที่สิบหกวันที่สิบหกพฤศจิกา เนี่ย
ลอตเตอรี่ของคุณลุงมาช่วยแท้ๆเลย อะ สี่หก นะ
ต่อไป ต่อไปนะ อันนี้กี่ใบละสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อันนี้คือปาฏิหาริย์แท้ๆนี่ เห็นไหม นี่สามหกแปดนะ อันนี้คือปาฏิหาริย์จริงๆ

คืนอะ สา เออเมื่อคืนที่เมื่อคืนอะจุด

เรื่องแบบนี้ก็ไม่เชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
คือถ้าเกิดว่าเรามีน้อยแล้วเราไปซื้อเยอะแบบเขาเนี่ย
แล้วไม่ถูกรางวัลขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะ
ใช่ค่ะโอ้โหนี่ก็เก็บอาการดีใจเอาไว้ไม่อยู่จริงนะคะ
สำหรับสาวอิมก็ยินดีกับหลายคนที่เป็นคนโชคดีในเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ
ส่วนวันนี้ก็ลุยหน้าลุยตาทำงานกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะ